ส่วนนุ่มรายนี้เป็นการขายของทางอินเตอร์เน็ต

เพราะว่าลดต้นทุนแล้วก็เข้าถึงด้วย
สำหรับการขายของทางอินเทอร์เน็ต

เจอเศรษฐกิจรุมร้าวนะคะเลิกกิจการไป

เป็นผลงานล่าสุดจากฝีมือการประดิษฐ์ของคุณ
วันเฉลิมหัตถโกศลสุดหรือว่าคุณเบนนะคะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้น
ได้นำอะไหล่รถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์ค่ะ
มาประกอบจนกลายเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้น้ำหนักห้าสิบกิโลกรัม
สร้างความฮือฮาให้กับผู้พบเห็นก็มากดไลค์กัน
แล้วก็สอบถามว่าราคาอะไรเป็นยังไงนะคะครับ
อยากจับจองจะเป็นเจ้าของหุ่น
ตั้งไว้ที่บ้านไว้ในสวนที่บ้านก็เก๋ไปนะคะ
นี่นะแล้วเขาขัดเงาซะสวยเลย
แต่ก็แต่กว่าจะออกมาเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้ใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์นะคะในการประดิษฐ์ประดิษฐ์ค่ะ
สามารถปรับเปลี่ยนท่าทางหุ่นยนต์ได้ด้วย
ส่วนแขนส่วนคอส่วนเอวบิดได้

นอกจากนี้นะคะยังได้ประดิษฐ์รถสามล้อถีบ
ภาษณะคู่เมืองพิษสุนุโลกเพราะเห็นว่านับวันสามล้อถีบ
จะลดจำนวนลงเรื่อยๆจนอาจสูญหายไปในอนาคต
คาดว่าใช้เวลาสองวันน่าจะเสร็จสมบูรณ์
รอเรารอดูผลงานรถสามล้อถีบอยู่นะคะ คุณเบนคะ ครับ
แต่ก่อนจะปิ๊งไอเดียประดิษฐ์งานเหล็กเคยเปิดร้าน
ขายรถมือสองมาก่อนไม่ประสบ ความสำเร็จนะคะอืม
เศรษฐกิจย่ำแย่ค่ะก็ต้องปิดกิจการไป
แล้วก็มาช่วยคุณพ่อคุณแม่ที่รับเหมาก่อสร้าง
แล้วก็ตกแต่งภายในเมื่อมีเวลาว่างค่ะ
นำเศษเหล็กเศษอลูมิเนียมของอะไหล่รถยนต์
แล้วก็รถจักรยานยนต์ต่างนะคะมาสร้างสรรค
แล้วก็ประกอบเชื่อมกันเองเป็นชิ้นงาน
ก่อนหน้านี้มีงานชิ้นเล็กแล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ
ซึ่งแต่ละชิ้นบอกว่าภาคภูมิใจมาก
เพราะว่าเป็นไอเดียที่ไม่ได้ลอกเรียนมาจากใครเลย

มีรถจักรยานยนต์มีรถตุ๊กมีหุ่นยนต์
ราคาเริ่มตั้งแต่ เก้าสิบเก้า บาทไปจนถึง แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ
ช่องทางการขายเช่าพื้นที่มีสองจุด
ก็คือที่ตลาดสดบ้านคลองอันนี้คือจุดแรก
ให้ลูกค้าที่สนใจแวะไปเลือกสินค้าได้ทุกวันอีกด้วยนะคะ
คุณพี่วันเฉลิมหัฐโกศลสุดหรือว่าคุณเบนนั่นเองนะครับ